ไม่เห็นเป็นไปอย่างที่สัญญากันไว้เลย

นี่แก๊งน้ำไม่อาบเขาไปเพชรบูรณ์เป็นประจำ
รถไม่แต่งท่อไม่ดังขับเรียงแถวเรียบร้อย
ชิดซ้ายให้เรียบร้อยนะปฏิบัติตามกฎจราจรนะ
ชาวบ้านเขาก็ถกกันอยู่ว่าควรจะให้แก๊งนี้เข้ามาในพื้นที่หรือเปล่า

แต่ทีนี้ทางแก๊งเขาบอกว่าเขามีกฎเหล็กสิบข้อนะ

มันก็เลยเป็นทั้งอุบัติเหตุเป็นทั้งอะไรเลยคุณ
นี่ฮะตั้งแต่เวลาประมาณตีสามครึ่งจนถึงเก้าโมงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรดารถมอเตอร์ไซค์
คุณเบิร์ตว่ากี่คัน โอ้เท่าที่เห็นไปนี้ก็นับไม่ถ้วนแล้วสามสิบห้าคัน สามสิบ
ห้าคันนี้ยังไม่ถึงเสี้ยวเลย
เขามากันสองหมื่นคัน สองหมื่นคัน
แก๊งน้ำไม่อาบขับขี่จากกรุงเทพเพื่อไปจัดกิจกรรมที่ชื่อว่า
ทริปน้ำไม่อาบ สองพันยี่สิบสาม ส่งท้ายปี
ในพื้นที่อำเภอศรีเทพภูทับเบิกและอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ
คือเป้าประสงค์ในการจัดกิจกรรมเราไม่ว่า
เพราะว่าเขาจะนำรายได้จากการกิจกรรมจัดกิจกรรมไปทำบุญกระถิ่น
และอีกส่วนหนึ่งมอบเป็นทุนการศึกษาแก่เด็กผู้ด้อยโอกาส

แล้วเขาไปช่วยเหลือเด็ก ใช่ฮะ คิดดีคิดดี
ยังโพสต์ว่าปีนี้เป็นระเบียบมากขึ้นไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ดีกว่าทุกปี
ทยอยกันออกได้เลยถึงศรีเทพจะมีเจ้าหน้าที่คอยส่งทีละ สองถึงสามร้อย คัน
ด่านขับเข้าไปเลยเบาไม่ต้องหนีไม่ต้องเข้าป่าไม่ต้องย้อนสอน
ทำตามที่บอกแล้วก็แจ้งกฎระเบียบให้ผู้มาร่วมทริปปฏิบัติตามคุณ
กฎเหล็กผมยกตัวอย่าง หนึ่งอ่าอ่า
กฎระเบียบในการเดินทางต้องทำให้ได้
เอกสารรถทะเบียนหมวกกันน็อกสำคัญมาก
ให้เกียรติเพื่อนร่วมทางไม่เบิ้ลไม่แข่งไม่ยกล้อ
ขับเลนซ้ายตลอดทางให้เกียรติพื้นที่ทุกพื้นที่นะจ๊ะ

คุณผู้ชมดูภาพประกอบกดไป ห้า
เข้าเขตเพชรบูรณ์โพสต์ เช็คอินในเฟซหน่อย อ่า
เข้าด่านขับเข้าด่านเบาไม่หนี
ถึงที่พักห้ามเบิ้ลไม่ต้องโชว์ อ่า
แล้วก็แปดเข้าปั๊มห้ามลองรถห้ามเทสเด็ดขาด
ไม่ขับขี่ในท่าทางที่หวาดเสียว
อยากนอนไปนอนที่บ้านเขาวงเล็บไว้แบบนี้เลยในกฎ

ใครทำตามเก้าข้อไม่ได้มึงไม่ต้องมา

คุณผู้ชมฮะนี่คือกฎเหล็กนะครับ
แต่ยังไงก็ตามชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้
มีทั้งที่ขับขวาแซงหน้าขึ้นหน้าไป

และมีรายงานอุบัติเหตุของกลุ่มนักบิดเกิดขึ้น
บริเวณบ้านหนองลายที่ตำบลนาเฉลียง
หนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณนะ

สาเหตุเกิดจากมีรถยนต์เลี้ยวยูเทิร์นกระชั้นชิด
อันนี้ในฝั่งของแก๊งน้ำไม่อาบ
เขาบอกแบบนี้ถูกเลี้ยวกลับรถกระชั้นชิด
มอเตอร์ไซค์ก็หลบไม่ทันพุ่งชนท้ายอย่างแรงนะฮะ

รัชดาแฟนเพจก็ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง

โซเชียลโจมตีทริปของเราอีกแล้ว

เช่นขับขี่เป็นกลุ่มเต็มถนน

ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอีก

มาเที่ยวของพวกผมคือการกระตุ้นเศรษฐกิจครับ

พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการทุกคนชอบมาก
ทักมาหาผมอยากให้มาจัดทุกเดือน

คุณอยู่เพชรบูรณ์คุณช่วยอะไรให้จังหวัดคุณบ้าง
ถ้าไม่ได้ช่วยอะไรก็ช่วยอยู่เฉย

ถ้ามากระตุ้นเศรษฐกิจมาช่วยเหลือเด็กและเยาวชน

ทีนี้มีคลิปเด็ดของแก๊งน้ำไม่อาบโผล่

เป็นคลิปขณะที่ชายสวมเสื้อยืดแขนยาวสีแดงคนหนึ่ง

รับรองว่าทริปนี้ไม่มีการซิ่งแข่งรถ

นอนงี้ โอ้โหนอนหงายนอนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ

นอนนั่นแหละนอนฉี่ พี่คนนี้บอกว่าไม่มีครับ อ๋อครับ
ไม่ได้เรียกว่านักขี่นะเขาเรียกพวกมดแมงสาบคุณแล้ว
ผ่านต่อหน้าต่อตาเลย ว่าขับซิ่ง ขับแข่ง โอ้มันโบ๊ะบะนะ
เต็มเลนโบ๊บะนะหมอบนะฮะนอนนะฮะ
กิจกรรมทริปน้ำไม่อาบวันนี้จะมีกำหนดการนะ
เดินทางไปทำบุญกระถิ่นที่วัดม่วงเย็นในอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์
จากนั้นก็จะเดินทางกลับคุณผู้ชมฮะคือถ้าเต็มถนนแบบนี้
คุณดูสิคือจริงในกฎสิบข้อเขาบอกให้ชิดซ้ายไว้
เพราะเราขับรถร่วมกับรถคันอื่นถูกต้องไหม
แล้วเขาบอกโอ้โหแหกกฎสิบข้อแบบกฎเหล็กถูกฉีกนะ
คุณผู้ชมเขาหัวเราะอะไรกันมา หัวเราะว่าไงนะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย หัวเราะอะไรนะ
แต่คุณผู้ชมถามคุณดอมคุณน้ำแข็งไปไหนคะ
มันลงโทษผมครับ ผมหายไปหลายวันครับมันให้ลงโทษผมฮะ
ให้ผมมาอ่านข่าวกับหัวหน้าสองคน ครับ เปล่าเปล่านะครับ เออนะ
น้องติดภารกิจสำคัญ นะครับใช่นะครับ